ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหแยกวัดใจจริงแล้วก็ไปวัดเนี่ยหลายรายแล้ว
หมายถึงเสียชีวิตนะคุณโอ้โหแยกนี้นะฮะต้องระวังอันตราย
แล้วก็อยากให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไขคุณผู้ชมดูนะฮะ
เพิ่งข้ามทางรถไฟมาก็ไม่มองเลยนะฮะคุณผู้ชมไป
โอ้โหยังไงล่ะคุณกระบะก็มาไวมาก
ใช่ค่ะ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มองทางขวา
ไม่ได้มีใครเบรกเลยมาปะกันแถมกันตรงแยกนี้
จังหวะบวกกันกลางแยกแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์และคนซ้อนท้ายเนี่ยเป็นสองสามีภรรยานะฮะ
เป็นคุณลุงคุณป้าเนี่ยนะครับขี่ข้ามทางรถไฟมาไม่ทันได้มองขวา
ส่วนฝั่งกระบะมาเร็วเหมือนกันขนาดมีเส้นขาวทึบไว้ตรงนั้นนะ
คือต้องชะลอต้องเบรกกันก่อนนะฮะแต่สุดท้ายนะครับ
ก็มาชนกันกลางสี่แยกนี้นะฮะแล้วก็สองผัวเมียถูกชนกระเด็นไปไกล
กว่า ห้าสิบ เมตร อย่างที่เห็นอีกกล้องของอีกมุมหนึ่งนะฮะ อุบัติเหตุครั้งนี้
ฝั่งรถจักรยานยนต์มีคนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนึ่งรายนะครับ
ส่วนอีกรายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะผู้โพสต์นำมาเตือนภัยบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สี่แยกข้างขนส่งเมืองลำพูนแยกนี้เนี่ย
อุบัติเหตุบ่อยมาก นะฮะติดกล้องนะฮะติดกล้องเถอะนะครับ ค่ะ เออ
คนที่อยู่แถวนั้นเขาก็บอกว่าติดกล้องเอาไว้เลยนะ
เพื่อให้ตำรวจได้คลิปได้ภาพอุบัติเหตุเหล่านี้ ค่ะ
ให้เอาไปเป็นหลักฐานเลย ทีนี้จะได้สืบสวนได้ง่าย เออ
อีกอย่างหนึ่งจะได้ให้หน่วยงานเขามาแก้ไขปัญหาคนตายอยู่แถวนี้นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าอย่างนี้ฮะถนนทางฝั่งรถยนต์ที่เขาขับมา
จริงมีเส้นขาวทึบนะดังนั้นรถยนต์ควรต้องชะลอด้วย
รถจักรยานยนต์ก็เหมือนกันต้องมองซ้ายมองขวาก่อน
เพราะคุณเนี่ยเพิ่งจะข้ามทางรถไฟมาอย่าเพิ่งพุ่งออกมา
ตรงนี้มันเป็นทางร่วมทางแยก แยกนี้ชนประจำเลย ค่ะ
ชาวบ้านบอกต่างคนต่างไม่มองซ้ายไม่มองขวา
ขับเร็วกันอีกต่างหากนี่คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้ว
จะมีคนเจ็บคนตายอีกมากถ้าจะให้ดีนะทำเนินลูกละนาด
ก่อนถึงทางแยกสัก สี่ห้า ลูกไปเลย คุณแต่ว่าดิฉันว่าไม่ว่าจะลูกละนาด
ติดกล้องอะไรติดไฟแดงก่อนไหมอะ นี่ไงเขาก็ขอเหมือนกันฮะ
เอาไฟแดงมาลงเถอะ นี่มันกี่รายแล้วนะฮะใช่
และใกล้ขนส่งจังหวัดแท้นะฮะน่าจะ ติดไฟสัญญาณจราจรสักนิดหนึ่ง ค่ะ
อย่าให้วัดใจแบบนี้เพราะไปวัดไปวากันก็หลายรายแล้วนะฮะ
โอ้โห นี่ถามคุณผู้ชมได้ไหมแยกแถวบ้านคุณผู้ชมอะ โอ้โห ครับ
ที่ไม่ได้มีไฟสัญญาณจราจรบอกชื่อแยกมาเลยบอกพี่กัดมาเลย
ดิฉันว่ามันมีอีกหลายแยกอะเพราะว่าเราอ่านข่าวกันเนี่ยมันก็จะมีชื่อแบบว่าคุ้นๆอยู่
อย่างแยกดงบังอะไรแบบนี้แต่ยังมีอีกเพียบส่งมาบอกกันหน่อยนะคะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ได้ฉายาหมดแล้วฮะแยกร้อยศพบ้างแยกอันตรายอะไรบ้างนะ
มันกลายเป็นแยกร้อยศพมันมีกี่สาขาล่ะคุณ ทั่วประเทศไปหมดแล้ว นั่นสิ